สวัส

กัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
เริ่มต้นสัปดาห์นะฮะวันจันทร์

หลายคนบอกอยากนอนยิ่งฝนตก

บางคนบอกตากผ้าเอาไว้เนี่ยยังไงเนี่ย
โอ้โหนี่นี่ขนาดพูดปุ๊บโอ้โห
ไม่เคยสาบานเลยเพราะอะไรรู้ไหม

ดีแล้วแหละถ้าอย่างนั้นก็สงบปากสงบคำเอาไว้แต่
ถ้าคุณผู้ชมดูรายการอยู่กับเราอย่านิ่งดูดาย
นี่ค่ะสแกนไลน์นะคะแล้วก็ส่งแชทมาคุยกันฟรี

นั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
นาทีระทึกครับเมื่อตำรวจบุกสยบผู้ชายคนนี้ที่เกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ต้องสยบเพราะว่าเจอกับปืนไฟฟ้า
เมื่อโดนกล่าวหาว่าขี้ยาวัยรุ่นฉุนควงไม้เบสบอลมาตีไม่ยั้ง
นี่ครับเขาว่ากันว่านี่คือพระปืนโหดรัวใส่ชาวบ้านหนีกระจายวิ่งกระจุย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเหตุมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมเริ่มจะส่งข้อความไลน์กันมาแล้วนะ
บางคนบอกว่าโอ้ยคุณชนะคุณชิสามี
ข่าวที่ช่วยให้หายง่วงบ้างไหม

นั้นต้องไปดูเรื่องของเหตุระทึก

มีเหตุระทึกเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการคุ้มคลั่ง
เอามีดเอามีดมาจี้คอตัวเองนึกว่ามีแต่ในหนัง

นี่คือ เรื่อง จริง เออ อุ้ย นี่ไม่ตลกเอามีด จี้คอตัวเองจริงๆ
จนตำรวจนะครับต้องใช้ปืนไฟฟ้าเพื่อสยบครับ
หยุดเลยหยุดหยุด

ล็อกก่อนนะล็อกก่อน

นี่มันระทึกมันตื่นตกใจมากเลยนะคะ
คนมากันเยอะตำรวจก็มากันแยะ

คุณผู้ชมครับที่เห็นไปเมื่อสักครู่เป็นจังหวะที่ใช้
ช็อตไฟฟ้านี่แหละยิงไปแบบนั้นเลยครับ
นี่ดูช่วงเวลาของการเจรจาเกลี้ยกล่อมกันก่อน
คือตำรวจสภแกลงจังหวัดระยองนะครับ
ก็มาพร้อมกับหน่วยกู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์
ตอนแรกเขาสังเกตการอยู่นอกบ้านเจรจากับใคร
นายก้าวอายุสามสิบสามปีคนนี้ก้าวนี่แหละ

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอ้ยก้าวใจเย็นก้าวใจเย็น
ไม่เอาก้าวหยุดหยุดก้าว ก้าววางมีดลงก่อน
แล้วนี่พอแง้ประตูออกมาก็มีท่าทางที่แบบว่าอันตรายอยู่นะ
แล้วเอามีดจี้คอตัวเองด้วยคุณชิสา
คือไม่ได้ไงอย่างนี้นะก็เกิดอันตรายต่อตัวเอง
บอกเลยนะบอกว่าอย่าเข้ามานะไม่งั้นตัวประกันตาย
ตัวประกันก็คือ เก้าคนจี้ก็คือ เก้า เก้า

โหเนี่ยเขาเรียกว่าคุ้มข้างจริงนะคะ
คือก่อนหน้านี้ในก้าวมีอาการคุ้มคลั่ง
ถือมีดขอด้ามยาวนี่อารวาส
แล้วก็พูดคุยอยู่คนเดียวที่หน้าห้องแถวภายในซอยสหกรณ์นี่แหละ
ดูช่วงเวลาเนี่ยที่ถือมีดเห็นไหมวงกลมแดงไว้นะ
โอ้โหเนี่ย ตัวเองแล้วคุณผู้ชมนี่จี้คอตัวเองแล้วนะเห็นไหม
ทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นไงฮะเขาก็เป็นห่วง
กลัวจะเกิดเหตุร้ายก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับกลุ่ม
ก็ใช้เวลากันอยู่นานในการเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ใช้ยุทธวิธีต่างในการที่จะสยบในก้าวเนี่ยให้อยู่อย่างสงบ
แต่ก็นานเหลือเกินคุณผู้ชม
นี่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาเลยต้องยิงปืนเข้าไป
ดูดูดูวินาทีที่ยิงไปนะดูนะเฮ้ยโอ้ย
ตรงนี้หลายคนเป็นห่วงว่าโอ้โหยิงแรงขนาดนี้เขาจะเป็นอะไรไหม
โอ้ก็เป็นล่ะครับ ถามว่าเป็นยังไงก็เจ็บล่ะครับ
ก็หัวก็ฟาดกำแพงด้วยมั้ง โอ้เนี่ยค่ะตำรวจก็เข้าไปนะคะระงับเหตุ เลยอะครับ
แล้วก็คุมตัวไปที่โรงพักเพื่อสงบสติอารมณ์แล้วเดี๋ยวฟื้นมาก็ สอบสวนกันอีกทีนึง
แต่บอกไว้ก่อนนะไอ้ปืนช็อตไฟฟ้าแบบเนี้ยตำรวจที่จะนำไปใช้ได้เนี่ย
เขาจะมีการฝึกก่อนทุกคนนะครับ ใช่ค่ะแล้วก็จะใช้ในเหตุที่จำเป็นเท่านั้นด้วยนะคะ
อีกหนึ่งเหตุก็ระทึกเหมือนกันค่ะเป็นเหตุเรื่องราวของวัยรุ่นตะลุมบอลกันคุณชนะ ครับ
ชุนละมุนวุ่นวายไม่มีใครยอมใครแล้วเกิดเหตุในงานบุญด้วยค่ะ
ค่ะมั่วตัวกันไปหมดแล้วคุณผู้ชมไม่รู้กี่คนเป็นกี่คนเนี่ย
นักข่าวเราบอกสามรุมแปดหรือแปดรุมสามก็ไม่รู้อะ แต่มันชุลมุนวุ่นวาย เอามันมั่วตัวไปหมด
หลักก็คืองานวัดใช่ไหม เป็นงานกาชาติประจำปีสะแก้ว
ก็เป็นงานงานบุญงานกุศลนั่นแหละ
แล้วเป็นงานที่เขาจัดประจำปีและเป็นงานบุญอย่างที่คุณชิสาบอก

แล้วงานแบบนี้ยังไงรู้ไหมเขาจะไปกันเป็นครอบครัวส่วนใหญ่อะ
คนครอบครัวมีไงพ่อแม่ลูก
ถูกต้องครับ แล้วเนี่ยมาก่อเหตุกันแบบนี้ในงานที่เขาส่วนใหญ่จะพาเด็ก ทุกเพศทุกวัย
พาครอบครัวไปไปหาความสุขกันไปซื้อของไปจับจ่าย
แล้วเนี่ยมาทำอย่างนี้ใครจะกล้าไปอะครับ
มันก็เสี่ยงอะนะคนที่เขาไปงานเขาก็ใจคอไม่ดี
โดนลูกหลงมาแบบนี้เขาก็หวั่นใจกันนะคะ
อะก็ถือว่างานนี้ก็เจ็บกันพอหอมปาก
เจ็บกันนิดหน่อยเพราะว่าไม่มีถึงขั้นเลือดตกยางออกอะไร

คือถ้ามันเป็นมานานแล้วแล้วก็แก้ไขปัญหาแบบนี้ไม่ได้สักที
ผมว่าต้องวิงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจัดการให้เด็ดขาด
กำราบก็ต้องฝากคุณตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แต่ดิฉันเดานะสาเหตุน่าจะไม่พ้นแอลกอฮอล์อีกแล้ว
ต้นเหตุมันยังไงก็ต้องระวังกันด้วยแล้วกัน
เรื่องนี้ครับเขาบอกว่าฉุน
ฉุนเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นขี้ยา
ก็เลยโมโหแล้วยังไงรู้ไหม
โมโหแทนเพื่อนอีกต่างหากเลยไปคว้าไม้เบสบอล
มาตีมาทำร้ายอะครับ
โอ้โหเนี่ยเข้ามาก็ฟาด

อันนี้ในช่วงนี้ที่เห็นอยู่ตอนแรกเนี่ย

เหมือนกับว่าเขาพูดโต้เถียงอะไรกัน
ระหว่างสองบ้านสองห้องที่อยู่ติดกันแบบนี้

ผู้ก่อเหตุมาแล้วมาเลย
มาพร้อมไม้เบสบอลอย่างที่ผมบอกมาถึงก็ฟาด
ฟาดฟาดแล้วอีกคนก็มาแจมด้วย
เอ้าพี่ผู้ชายคนที่โดนฟาดอะวิ่งไปคว้ามีดมาเลยนะ
เดี๋ยวจะได้เห็นเอามีดมาแต่ว่ายังดีมีผู้หญิงคนนั้นน่ะ

ไม่งั้นผมว่าเหตุการณ์จะบานปลายไปกว่านี้ด้วยนะ

บริเวณตรงนี้นะครับคือบ้านเช่าที่แบ่งออกเป็นห้องแถวนะฮะ
เลขที่ สิบเก้าทับหนึ่งห้าหมู่เจ็ดตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ไปเจอกับนายคนนี้ก่อนนะครับนายมณ์เทียนมาลินนะครับ
อายุสี่สิบสองปีผู้ชายเสื้อขาวในคลิปที่ถูกวัยรุ่นสองคนใช้ไม้เบสบอล
กระหน่ำตีเข้าไปเขาบอกว่าได้แผลมาเลย
ที่แขนขวาเนี่ยโอ้โหได้แผลฉีกเลยนะ
แล้วเย็บไปถึงห้าเข็มอะครับ
อะนายมณ์เทียนเล่าว่าข้างห้องของตัวเขาเองน่ะ มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมกันเป็นประจำ
ค่ะแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยก่อนเกิดเรื่องหนึ่งวัน
ก็โตเถียงกันกับข้างห้องนั่นแหละ คือทางข้างห้องเขากล่าวหาว่านายมนเทียนเนี่ยไปว่าเขา ทำไมอะ
ไปบอกว่าเขาติดยาเป็นพวกขี้ยาอะไรแบบนี้แต่นายมณ์เทียนยืนยันบอกก็เขาไม่ได้พูด
ใครพูดอะแฟนเขาเป็นคนพูดต่างหากเขาว่าอย่างนั้น
จนมาถึงคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละก็ระหว่างเจรจาจะปรับความเข้าใจ
เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาแต่ลักษณะเหมือนมีวัยรุ่นสองคน
ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้แต่ลักษณะเป็นเพื่อนกับคนข้างห้องนั่นแหละ
ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นขี้ยาเหมือนกับว่าได้ยินแบบนี้

ว่าฉันเพื่อนเจ็บ

ก็เลยคว้าไม้เบสบอลจะไปไล่ตีเขา

หลักฐานวงจรปิดบันทึกภาพไว้ชัดเจนนะ

ส่วนตัวผู้เสียหายเองเนี่ยก็กำลังเก็บของไปหาที่เช่าใหม่

กลัวจะกลับมาทำร้ายอีกอะค่ะครับ
แฟนก็แจ้งเจ้าของบ้าน ว่า ไอ้ข้างห้องเนี่ยเขามั่วสุมสงสัยว่าเสพยา
มาสองคนที่มาทำร้ายร่างกายวันนั้น มีมีอะไรบ้างครับ อืม มีไม้เบสบอล
วิ่งเข้ามาฟาดเลยครับครับ อะไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งบ้างไหม
เจ้าของห้องข้างที่มีปัญหากับพี่มณ์เทียนนี่แหละก็คือ
นายนัทธพลมณฑาอายุยี่สิบสามปีนะเขาบอกวันที่เกิดเหตุเพื่อนมาหาที่บ้าน
แล้วก็ชวนออกไปหาอะไรกินกันข้างนอก แต่ก่อนจะออกไปเอ๊ะมันแว่วๆได้ยินเหมือนนายมนเทียนพูดขึ้นมาลอยๆว่าไอ้พวกขี้ยา ก็เลยพูดกันว่า เอ๊ะเขาว่าเราไหม เออ ว่าเขาว่าเราหรือเปล่า เออ เออ นี่ เขาว่าใครกันนะ เพื่อน เฮ้ยเพื่อนสงสัยว่าเรา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ได้ยินอีกทีนึงบอกโมโห
ทำไมมากล่าวหากันแบบนี้ก็เลยไปรุมตีปรากฏตามในคลิปที่เราเห็นนะคะ
ส่วนตัวนัทพลเองบอกว่าไม่ได้ก่อเหตุนะไม่อยากจะมีปัญหากับใคร
อยากจะเคลียร์เรื่องให้มันจบอะค่ะ
มั่วสุมเล่นยากันอะไรกัน ใช่กล่าวหาผมทั้งนั้นที่ผมไม่ได้ทำไม่ได้เล่น
เขามาพูดอย่างนี้แล้วเขาไปพูดให้คนนู้นคนนี้ฟังครับพี่
ดูคนแถวนี้เขามองผมยังไงอะ ผมก็เคลียร์คุยกับเขาอยู่แล้ว
ไอ้คนที่ตีอะวันนั้นไอ้พวกนั้นมันก็โดนใส่ร้ายเหมือนกัน
แต่วันนั้นมันเข้ามาเองพวกนั้นมันมันได้ยินตั้งนานแล้วว่า
เขาไปใส่ร้ายว่ามันเล่นยา อ้าว นี่เขายืนยันนะ
เขาไม่ใช่คนทำเขาก็เช่าอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
อ่าแต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมล่าสุดนะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุพบว่า
ห้องเช่าของทั้งฝั่งผู้บาดเจ็บย้ายของออกหมดแล้ว อ้าว
ส่วนอีกห้องนึง ก็ไม่เจอเหมือนกัน ค่ะ ไม่มีใครอยู่สักคน
ทั้งสองห้องปิดเงียบเลยเออปิดเงียบเลยอะส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ

เดี๋ยววันนี้จะเรียกทางฝั่งผู้บาดเจ็บ
และคู่กรณีมาสอบสวนสักประมาณเที่ยงครึ่ง
ก็น่าจะสอบสวนกันอยู่พูดคุยกันอยู่อะเนาะ
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
โอ้โหวัยรุ่นทะเลาะกันนะ

พระเนี่ยไม่ได้จับตลปัดแล้วนะ
แต่ถือปืนจับปืนมายิงใส่ชาวบ้าน
โอ้โหงานนี้ชาวบ้านกันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเลยค่ะ
ตอนนี้เขาปะทะกับชาวบ้านนะคะไม่ได้ปะทะกับหนู

นั่นนั่นเขาเอา
ตรงนั้นน่ะ

โอ้โห แบบนี้นี่คุณผู้ชมใครเห็นอยู่แถวนั้นก็ต้องวิ่งอะค่ะ

ที่นี่คืออยู่ที่สวนรุคชาติห้วยโป่งแข่ตำบลปางหมู
อำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
พระที่เห็นเนี่ยคือพระเชื้อกล่ำมาตร
เป็นพระวัดดอยจาติค่ะ
คือพระรูปนี้นะยิงปืนใส่ชาวบ้าน

ที่ผู้หญิงเขาเรียกอาสาอาสาเนี่ย
คือเหตุเพราะว่าไม่พอใจที่ชาวบ้านเข้าไปถางที่ดิน

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางพระก็กำลังถางที่ดิน

คงกระทบกระทั่งอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
พอพระกับชาวบ้านมาเจอกัน

แล้วพระเชื้อรูปนี้ก็ลั่นไกลปืน

ชาวบ้านเนี่ยวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง
หลังจากนั้นพระเชื้อก็วิ่งหนีไปค่ะ
เอางี้เอางี้ไปถามชาวบ้านนะฮะ
พอตำรวจมาถึงนะครับก็ไม่พบตัวพระเชื้อแล้ว
แต่ไปค้นหน่อยที่กุฏิมีอะไรบ้าง

อาวุธปืนเต็มกุฏิ

โอ้โหเหรอคะคุณ โอ้เนี่ยดูสิครับบีบีกันสี่กระบอก
ซึ่งเป็นปืนคล้าย เอ็ม สิบหก จำนวนสามกระบอก มีแบบบีบีกัน มีอีก
แบบปืนสั้นหนึ่งกระบอก เขาบอกว่าในจำนวนนี้ไอ้บีบีกัน ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นปืนปลอมปืนยิงแบบว่าอัดลมอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ ที่แบบว่าคล้าย เอ็ม สิบหก เนี่ยมันถูกดัดแปลงด้วย เออ
ดัดแปลงให้สามารถใช้กระใช้กระสุนจริงได้หนึ่งกระบอก
อันตรายมากนะ โอ้โหพบมากมายหลายกระบอกปืนนะครับ
ไม่ใช่ข้าวหลามนะฮะที่เล่าอยู่เนี่ยปืนทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วอยู่ในกุฏิพระไง ใช่ไง โอ้โหนี่พอๆกันหน่วย
สวาสตร์เลยนะถ้ามีเยอะขนาดเนี้ย ค่ะต้องร่วมร่วมรบด้วยกันแล้ว
มั้งเออไปตรวจสอบในพื้นที่ค่ะคุณพบ
อะไรบ้างคุณชิสา ปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอกนะคะแล้วก็พบปืนบี
การดัดแปลงใส่กระสุนจริงขนาดจุดสามแปดลักษณะขัดลำกล้อง
แล้วก็มีกระสุนค้างอยู่แล้วบริเวณรอบรอบเนี่ย
คุณผู้ชมเห็นไหมคะฝาบ้านชาวบ้านเนี่ย
มันมีรอยกระสุนปืน ไม่แค่นั้นนะคะ
ยังพบมีดดาบยาวอีกหนึ่งเล่มด้วยคุณชนะ โอ้เนี่ยอย่างผมบอกอะ
โอ้นี่มันหน่วยสวาสตร์แล้วอะในกุฏิเป็นคลังเก็บอาวุธไปแล้วอะ
อาวุธเยอะขนาดนี้ เอาไปถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะครับ
นางประพินแก้วทองมาก็ให้ข้อมูลมาว่า
ขณะเกิดเหตุอะพระเชื้อกลับมาสเนี่ย
พระสงฆ์อีกสี่รูปนะลงมาถางพื้นที่ที่บริเวณเนินเขา
ตรงข้ามกับบ้านของชาวบ้านนั่นแหละแล้วก็บอกว่าเป็นพื้นที่ของวัด
ห้ามบุกรุกคือนางประพินก็บอกว่าทั้งทั้งที่พื้นที่ตรงเนี้ย
อยู่นอกเขตวัดนะเจ้าของที่ดินอะ
ก็ยกให้ชาวบ้านอาศัยเป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน ค่ะ
ขณะที่ผู้ช่วยนะฮะก็พยายามอธิบายแต่พระเชื้อไม่ฟัง
โอ้โห ชักปืนออกมายิงใส่ทุกคนโอ้ทุกคนหนีดิครับ
ตอนที่เจรจายังถือมีดถือแบบดาบเล่มยาวอยู่เลยอะ
ก็กลัวสิคุณผู้ชมทีนี้ตำรวจนะคะก็มาพร้อมกับกำนันตำบลปางหมูค่ะ
อืมเดินทางมาเพื่อที่จะมารับตัวพระเชื้อไปที่วัดป่าบ้านใหม่นะ
นี่เจอตัวแล้ว เจอตัวเรียบร้อยแล้วเบื้องต้นพระเชื้ออ้างว่า
ชาวบ้านเนี่ยยิงปืนใส่ท่านก่อน ท่านก็เลยยิงตอบโต้บ้าง
ว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เลย เอางั้นเลยเหรอ
ตำรวจคุมตัวไปศึกค่ะแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ
เอาอย่างนี้คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ได้อ่านข่าวพระเอาปืนมายิงใส่ชาวบ้าน
แล้วแบบแตกตื่นตกใจกันหมดอะ อะข้อมูลรอบข้างครับ
เราไปสำรวจมานะครับเขาบอกว่า หลายคนให้ข้อมูล
รวมไปถึงพระผู้ใหญ่ที่รู้จักกับพระเชื้อก็บอกในลักษณะเดียวกันว่า
ปกติพระเชื้อเนี่ยเป็นพระนักปฏิบัติอยู่ในวินัยที่เคร่งครัด
พอรู้ว่ามีการสะสมปืนหลายคนที่รู้จักกับพระเชื้อตกใจ
แล้วคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะที่ผ่านมาเคยเห็นแต่พระเชื้อน่ะ
ปฏิบัติธรรมแต่ไม่เคยเห็นในลักษณะแบบนี้มาก่อน
แต่เอางี้คุณผู้ชมเราก็เห็นตามภาพที่เขาถ่ายมาในคลิปแบบนี้
อย่างนี้ยังไม่สามารถฟันทงอะไรได้ทั้งหมด
ต้องรวบรวมข้อมูลให้ดีก่อนเพราะมันน่าจะมีที่มาที่ไป
ตำรวจก็เดี๋ยวเชิญไปสอบสวนไปให้ปากคำอีกทีหนึ่ง
ว่าปืนนี้มาจากไหนครอบครองเป็นแบบไหน
แต่ลักษณะคือเราก็พอจะ
เข้าใจกันอยู่ว่าพระจะมีอาวุธปงอาวุธปืนแบบนี้

แต่ว่าก็เอาล่ะตำรวจเขาก็ดำเนินการเรื่องนี้กันแล้ว
ชาวบ้านน่าจะโล่งใจไปได้เปราะหนึ่งนะครับ

เป็นเรื่องที่หลอนเกิดขึ้นกับพนักงาน
ของบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง

นั่งทำงานอยู่ดีเคลิ้มอยากจะไปกินไอติม
แต่พอเดินไปได้ยินเสียงมากระซิบที่หู
ใครล่ะคะอยู่กันแค่นี้แล้วเสียงใคร
โอ้ คือไม่รู้อะอยู่ดีๆก็วิ่งออกมาแบบนี้คืออะไร

เพราะว่าอะไรเจอผีที่ทำงานหลอก วิ่งสี่คูณร้อยไปเลยเขาบอก อ๋อเหรอ
ตอนแรกลุกไปแล้วเธอเดี๋ยวไปเอาไอติมมากินดีกว่าจะได้ชื่นใจ
มันแบบเย็นแล้วไงอยากหาอะไรทานให้มันสดชื่นหน่อย
คลิปที่เห็นเนี่ยคือในห้องทำงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
ช่วงประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่งนะบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้มีพนักงานสองคนนั่งทำงานอยู่
แล้วเธอก็เดินไปด้านหลังจะไปหยิบไอศ
นี่วิ่งมาแล้ว แต่พอกลับมาวิ่งมาเลยอะ
อีกคนที่อยู่หน้าคอมบอกเฮ้ยฉันไปด้วยสิ
เออไปไหนไปด้วยอย่าทิ้งกันไว้แบบนี้

เธอฉันได้ยินเสียงคล้ายกับคนมากระซิบมาพูด
แบบออกเสียงแบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วเสียงใครอะคุณ
ทิ้งไอติมแล้ววิ่งเลย มาเลยค่ะไม่รอแล้วอะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะยี่สิบกุมภาพันธ์ใช่ไหมค่ะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็มาโพสต์วีดีโอเอาไว้
นี่คุณผู้ชมครับเขาเล่าถึงเรื่องราวที่ต้องวิ่งหนี
แล้วก็มีข้อความระบุเอาไว้ด้วยนะที่โพสต์เอาไว้นะบอกว่า
นี่เลยเนี่ยวันที่สี่กุมภาพันธ์ตนตั้งใจจะเดินไปหยิบไอติม
ที่บริเวณตู้เย็นนั่นแหละแล้วอย่างนี้ตอนแรกก็ไม่คิดเรื่องของผีวิญญาณหรอกนะ
แต่พอหยิบมาแล้วกำลังจะขอไปกำลังจะเดินไปหยิบไอติมนั่นแหละ
ตนเองก็ร้องเพลงไง เออ ด้วยความสุนทรี เออ มีความสุข
มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้ เขาร้องเพลงนี้เหรอ?
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงอะไรแต่ร้องเพลงนี้อยู่ดี
คือกำลังสนุกล่ะ ได้ยินเสียงปริศนาผ่านหูมา
จุ๊จุ๊จุ๊จุ๊จุ๊จุ๊
อารมณ์ว่าให้เบาเสียงหน่อย

คือเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกระซิบข้างหู

ก็เลยบอกกับตัวเองว่า
อย่าอยู่เลยไปดีกว่า
เธอก็กรี๊ดแล้วก็วิ่งออกมาหน้าตาตื่นออกมาจากห้องทำงานนะคะ
แล้วบอกอีกนะคุณชนะบอกที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่แค่เธอที่เจอเสียงหรือเหตุการณ์ลี้ลับแบบนี้นะ
เพราะก่อนหน้านี้มีพนักงานในบริษัทเดียวกันเนี่ยก็เคยเจอมาแล้ว
เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังห้องทำงานนี่แหละค่ะ ครับอ๋อ

จังหวะที่ขึ้น บันไดขึ้นไปใช่ไหมคะ มันพอเป็นบันไดปุ๊บ มันก็จะไม่ได้ติดกำแพงนะ
มันจะเป็นบันไดแล้วก็ขึ้นเป็นบันไดเรื่อยๆเรื่อยๆไปอีกอะ
ตอนนั้นอะที่เราร้องเพลงเนี่ยเรายังไม่ทันร้องเพลงจบเลย
แต่เสียงที่เข้าเข้ามาในหูอะ คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เสียงจากภายนอก
ที่แบบ มันไม่ใช่ แต่มันเป็นเสียงที่อยู่ในหู ข้างหู แบบแนบหูเลยอะไรอย่างเงี้ยที่
ถึงได้ตกใจแล้วกรี๊ดร้องดังขนาดนั้นแล้วก็วิ่งลงมานะคะ
มันเป็นเรื่องที่เธอประสบพบเจอเองนะ
ค่ะคุณมันก็บอกยากเหมือนกันนะเรื่องแบบนี้มันไม่เจอกับตัวไง

คนที่เขาเจอกับตัวเขาก็ใจคอไม่ดี
เหมือนกันนะกินไอติมบางทีผมก็จี๊ดเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมฮะไปดูสถานที่กักตัวของผู้ป่วยโควิด๑๙

หน่อยเขาบอกว่ามาที่นี่แหละรับรองสงบเลย
อ้าว เนี่ยฮะไม่ว่าจะติดหรือว่าต้องมากักตัวเรื่องของโควิดกันก่อนเขาบอกว่าให้มาตรงนี้

คือยังไงให้มาอยู่ตรงนี้นี่คือให้ทำใจเหรอคะ
โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นสถานที่กักตัวที่มัน วิวจริง

ไม่ไหวอะโอ้โหเอาจริงนะดูแล้วกลัว
ดิฉันว่าหายจากโควิดเป็นอย่างอื่นแทน

เออเอาแต่ก็อย่างว่านะสถานที่เนี่ยบางสถานที่บางจังหวัดบางอำเภอหรือบางตำบล
เขาอาจจะต้องใช้บริเวณพื้นที่วัด

ใช่ค่ะแต่ก็คงไม่มีอะไรมั้ง
ไปดูเรื่องราวบนท้องถนนค่ะเหตุการณ์นี้ทำเอาหวาดเสียวเหมือนกันคุณชนะ
รถกระบะคันหนึ่งขับมาอยู่ดีแต่ทำถังแก๊สเนี่ยหล่นลงกลางถนน
โอ้โหเหตุการณ์มันเป็นยังไงไปดูค่ะ
โอ้โห เนี่ยคุณชนะ

ถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณเป็นคนขับรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย

เหมือนทิ้งระเบิดลงกลางถนนเลยนะ
ถังแก๊สแก๊สหุงต้มอะใหญ่อะสองถังอะคุณ
เอ๊ยังไงดีนะเท่าที่สังเกตนะตอนที่รถกระบะคันนี้ออกมาจากซอยเนี่ย
ก็ออกมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะมันเลยมีแรงเหวี่ยงไง
แล้วด้านหลังคุณเห็นไหมเหมือนกับว่าไม่ได้ปิดเขาเรียกว่าอะไร
ตรงด้านหลังกระบะ เออท้ายกระบะไม่ปิดให้ดีไง ท้าย
ก็นั่นไง เหมือนเปิดเอาไว้หรือว่ามันเปิดตอนที่ที่เหวี่ยงรถที่จะเข้าทางตรงหรือเปล่า
อะไรก็ช่างเถอะนะแต่มันไม่ควรจะหล่นแบบนี้ไง สุดท้ายมันเลยหล่นลงมาไง
เนี่ยยิ่งคุณขนของบรรทุกของแบบนี้นะต้องล็อกให้ดีผูกให้ดีนะ
งั้นอันตรายดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
ไม่ระเบิดแต่ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ใช่แล้วค่ะก็ขอบคุณคลิปด้วยนะจากแฟนเพจตะกรวดขับรถที่เอามาเตือนกันนะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะอยากจะถามคุณชิสาก่อน

เออที่คุณแต่งงานแล้ว
อยากจะถามบรรยากาศงานแต่งของคุณวันนั้นเป็นไงคนเยอะอะไรยังไงไหม
ก็มีเพื่อนฝูงคนสนิทคนที่แบบรักกันมาช่วยแสดงความยินดี

ช่วงที่คุณจะต้องโยนช่อดอกบัว

เพื่อนสาวไงก็ต้องมายืนรุมร้อมหน้าเวที

หรือว่าถ้าไม่โสดแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ได้แต่งงาน

ถ้าได้รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวเขาว่ากันว่า
จะได้เป็นคนแต่งงานคู่ต่อไป
เอาล่ะงั้นไปดูกันหน่อย
เจ้าสาวเขากำลังจะโยนท่อนี่เลย
ดูซิว่าใครจะรับได้ใครจะได้แต่งงาน ค่ะ เอ้า เอ้าเนี่ยข้างล่างล้อโอ๊ย

โสดสาวที่มีแฟนแล้วแล้วยังไม่ได้แต่งเขาก็รอจะรับดอกไม้แต่เจ้าสาวนั้นโยนไปแบบนั้น เอ้างั้นหมายความว่า ขึ้นไปอยู่บนคานแล้วค่ะ
ข้างล่างทุกคนต้อง กลายเป็นว่าขึ้น ขึ้นคาน
หมู่คณะเลย เป็นอย่างนั้นจริงเหรอเนี่ยโอ้ยใจคอไม่ดีนะ แบบนี้ทำยังไงดี ทำยังไงดี
ต้องมาทุบครับไปจ้างศักดามาทุบ
มาทุบคานตรงนี้ เลยครับ เพื่อดอกไม้จะได้หล่นลงมาครับไม่ งั้น สาวๆที่อยู่ข้างล่างนี้มีแววว่าขึ้นคานหมด เลย เดี๋ยวนะเพื่อดอกไม้ช่อเดียวต้อง ทุบตึกเลยเหรอโอ้ ย ดิฉันว่าไปปากคลองไม่ไปซื้อดอกไม้ช่อใหม่เหอะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่
หมดเวลาต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ